ตักเอาครับ ปีละครั้งแล้วก็ มันต้องไปกลางคืนใช่ไหม
มันต้องไปกลางคืนครับ มันจะลอยหัวค่ำประมาณสัก สามทุ่ม
ก็หมดแล้วครับ มันอาศัยอยู่ตามไหนครับ
มันอาศัยอยู่ในป่าโกงกางครับ ปีหนึ่งสามารถเจอได้หนเดียวใช่ไหมครับ ปีหนึ่ง

มันเนี่ยจะหาได้กินในเวลาเนี่ยครับคือเดือนอะไรเดือน
เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดอะตอนเนี้ยมีช่วงเดียวครับ
ลองดูฟังเสียงดีดนะครับ มันจะดีดขันนะ
แป้งแป้ง นะฮะ ทำอยู่เป็นไปข้างหลัง
เทน้ำออกหมดแล้วแต่ดีดอะไรตรงนี้อีกเนี่ย เอาเอาเอาออกดิ
เจอแล้ว ตีอ๋อตี ตามรุดเลย ลองไปตักน้ำ
ขันนิดนึงนะ มันใช้หางดีด ใช้หางดีดครับเวลานั้นเอามัน
เอากามในหนีบแล้วใช้หางดีด

กินก็คือว่าเอาไปนึ่งแล้วลวกเนี่ยแล้วก็ตำน้ำพริกเกลือ
แถวบ้านเขาทำพริกเกลือ อ่าเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำพริกซีฟู้ดอะครับ
อืม ชาวบ้านเราเรียกน้ำพริกเกลือ แล้วก็จิ้มอร่อยดีครับ แล้ว
แล้วก็แกงก็ได้ทำไงก็ได้ ผัดเพรา
แต่ส่วนมากนะ ส่วนมากมีแต่เขามาลวกมานึ่งนะครับ
เนื้อจะหวาน ไม่กี่ วันนี้ครับ แต่ปีหนึ่งเนี่ยมีไม่กี่วันเอง ใช่ไหม
ลักษณะที่เขาจะออกมาเนี่ยคือหนึ่งสภาพแบบไหนครับ ก็ต้อง น้ำน้ำป่าต้องไหลหลากลงมา
เป็นน้ำขาวอะครับ แล้วก็เป็นช่วงน้ำจืด
แล้วก็ฝนตกหนักๆเขาจะออกมาถ้าฝนไม่ตกเขาก็ไม่ค่อยออกมาครับ
เขาเรียกว่าต้องน้ำท่วมรูมัน มันถึงออกมา อืม อืม
มาเดือนเนี้ยเดือนเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด ตอนที่ฝนตกหนักๆเนี่ย
วันวันวันก่อนหน้านี้ฝนตกหนักถึงได้เนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อวานกับวันนี้ มันฝนไม่มีอะ
มันเลยไม่ออกเลย อืม แต่บางทีนะมันอาจจะมีน้ำหนาอีกน้ำหนึ่ง
แต่ไม่ไม่ทำน้ำหน้าเนี่ย ไม่มีก็ไม่มีเลยตรงปีหน้าอีกครับ อืม
แค่นั้นนะครับ ทั้งน้ำจืดและน้ำกร่อยไง อ่า
มันมันอยู่ใต้น้ำจืดและน้ำกร่อยอะครับเพราะมันมันส่วนมากคือว่ามันอยู่ในป่าโกงกางป่าโกงกาง
ก็มันอยู่ในน้ำน้ำน้ำน้ำจืดน้ำกร่อยอยู่แล้วอยู่ป่าชายเลนนะครับ
พอนานี้มันมันฝนฝนตกหนัก ก็เป็นน้ำจืด
พอหน้าหน้าแล้งมันก็เป็นน้ำเค็มไปเขาก็ไม่ออกเขาอยู่แต่ในป่า
อันนี้มันก็ดักกุ้งได้ใช่ไหมครับ ได้ได้ครับดักกุ้งหลวงกุ้ง กุ้งขาวกุ้ง
แล้วแล้วไอ้กั้งมันจะเข้าไหม ถ้าถ้าไประหว่างน้ำไหล

เราไม่ได้ใช้วิดีโอกระบาลแล้วเหรอปะเนี่ย

อ่ะเปิดแล้วน่ะ
น้ำลงเขียวกำลังลงเขียว
วางลงเนาะ อะวางลง โอเค

จับสุดวน

กลับมา
น้ำไม่ไหลเนี่ยหรือเราจะไหลไปเรื่อยๆตามน้ำ
หมุนไม้ละอ้วน อืม
ไหลไปตามน้ำไหม หืม เนี่ยท้ายท้ายเล่นท้าย นี่ นี่